ถนนสิริ

อยู่ในรถ

ซักทีคุณปลอดภัย

โอ้โอ้โอ้โอ้

ก่อนถึงจุดกลับรถนั่งเนินประกอบนะครับ
เหตุซ้ำซ้อน คนเจ็บยังอยู่ในรถครับ ปิดปิดถนนไม่ได้ รถเก๋งชนท้ายครับ

เออออกออกออกก่อน

เก่งช้นเก่งช้นซ้ำนะครับ
สวัสดี
ก่อนถึงจุดกลับรถนั่งเนินประกอบนะ ถนน
บางประกงครับมีเหตุซ้ำซ้อนครับมีเหตุซ้ำซ้อน คนเจ็บยังอยู่ในรถ